ร้องได้ให้ล้าน

เช่าห้องให้น้องลองชาย
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร
ช่างยามใจพี่ชายเหลือเกิ
ก็จบลงไปแล้วนะฮะแหมเพลงนี้ก็เป็นเพลงโปรดของหลายคนทีเดียว
มันเป็นเพลงที่ถ้าพูดถึงนะครับวิธีการแต่งเนี่ย
มันแปลกมหัศจรรย์มากเป็นการเล่าเรื่องผ่านรองเท้า
มันเป็นการเล่าเรื่องผ่านรองเท้าสองคู่
ซึ่งมันคนเขียนนี่อัจฉริยะมากเลย
ทำไมเราถึงร้องเพลงนี้บ่อยมันเป็นยังไง

เปล่าครับแม่ชอบฟังด้วยครับผมร้องให้แม่ฟังด้วย
เรานี่อะไรก็ไม่พ้นเรื่องแม่สักทีนึงนะ
ไม่ใช่ว่าอย่างนู้นอย่างนี้น่ารัก ทุกอย่างเขาจะต้องหายใจเข้าออก

แม่แก้วน่ารักมากเลยเพลงนี้แม่แก้วชอบฟังเหรอคะ
ถ้าบอกเขาชอบฟังเพลงอย่างนี้
เพลงนี้นะร้องให้แม่ฟังเนี่ยที่แม่เหนื่อยอยากจะฟังให้หายเหนื่อยเขาก็จะ
ฟังแล้วแม่จะหายเหนื่อยหรือว่าแม่จะเหนื่อยขึ้นกว่าเดิม

เสียงเรียกทะลวง ทุกเพลงถ้าคุณแม่อยากฟัง
เขาจะร้องให้คุณแม่ฟังทั้งคู่ไหมคะ?
ทั้งคู่ค่ะ อะเป็น ชีต้าก็เป็น
ใจนะคุณแม่เลี้ยงลูกเราได้อย่างนี้
งั้นก่อนจะเฉลยพี่เป๊กมีคำถามคำถามหนึ่งที่รู้สึก
มันเป็นคำถามที่เรียกว่ามันเป็นแผลใจของเป๊กเองด้วย
มันเป็นความรู้สึกของเด็กโง่คนหนึ่ง
นั่นก็คือตัวเป๊กเองแม่แก้วเป๊กก็เคยมีปัญหานี้เหมือนกัน
มีพ่อเลี้ยงค่ะตอนที่โตมากับคุณแม่
แล้วก็พอเขาบอกว่าไม่ใช่พ่อแท้เป๊กผิดหวัง
แล้วเป๊กรู้สึกเป็นอื่นในทันที
อันนี้เป๊กก็เลยอยากถามเป็นข้อมูลในใจของเป๊กเองว่า
บูตอนที่บูรู้ว่าแม่ไม่ใช่แม่ไม่รู้สึกเป็นอื่นเลยเหรอ?
ไม่รู้สึกครับแรกก็เสียใจครับ
แล้วคิดไปคิดมาพ่อแม่เขาคงมีเหตุผลที่ทิ้งเราไปครับ
แล้วรู้สึกยังไงกับแม่แก้วหลังจากที่รู้แล้วว่าแม่แก้วไม่ใช่แม่แท้
แรกก็เสียใจครับคิดไปคิดมาก็ดีใจอย่างหนึ่ง
ถ้าสมมุติถ้าไม่มีแม่คนนี้เราก็คงไม่ได้เกิดมาขนาดนี้แล้วครับ
บูเป็นเด็กที่ฉลาดกว่าพี่เป๊กอีก
จริงเพราะว่าตอนนั้นพี่เป๊กเป็นคนโง่เขลาไม่ซึ้งใจกับตรงนี้เลย
ไม่เข้าใจแล้วรู้สึกเป็นอื่นทันทีแล้วก็มีปัญหาส่วนตัวตามมาเยอะมากเลยตอนเป็นวัยเด็ก ครับ
จริงแล้วความเป็นแม่นะครับหรือว่าความเป็นพ่อแม่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ให้เขาเกิดขึ้นมา
มันหมายถึงการเลี้ยงดูด้วยการให้ความรักอันนั้นต่างหากที่สำคัญ
เขารักเราเหมือนลูกในไส้จริงเราก็ควรที่จะรักคุณแม่เหมือนเป็นแม่จริงของเรา
แล้ววันนี้ยิ่งได้เห็นบูกับชีต้านะบอกได้เลยว่าทั้งคู่น่ารักมาก
เอาละครับเพลงนี้จบไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมาฟังกัน
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับน้องบูร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาทน้องบูร้อง
ได้ครับ
โอ้โหนี่เราวิ่งไปวิ่งมากี่รอบแล้วรู้ไหมเนี่ยฮะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บเขาวิ่งสี่สิบกว่าโลมาแล้วมาแล้ว
มาราทอน มีพลังแน่นอนล่ะค่ะเพราะว่าร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหกหมื่นบาท
คุณแม่แก้วไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ที่ตมที่เชียงแสนนะฮะได้เดือนเท่าไหร่ฮะ

ต้องทำถึงกี่เดือนกว่าจะได้หกหมื่นนี่นะหลายเดือนทีเดียว
แต่ตอนนี้น้องบูเขาจัดมาให้แล้วนะฮะหกหมื่นบาทสำหรับเพลงรองเท้าหน้าห้องของคุณสายันนิรันดร
แต่ที่ดีกว่านั้นคือเพลงหน้าจะได้เป็นเพลงตามเป้าหมายแล้วก็เหลือตัวช่วยอยู่อีกสองตัวช่วย
ดีไม่ดีอาจแต่หลักแสน สามแสนห้าแสนหรือว่าหนึ่งล้านบาท

ขนลุกขนลุกจริงนะหนึ่งล้านได้ยินหนึ่งล้านไม่ได้เลย
ก็กลับบ้านไปพักผ่อนนะครับไปฝึกซ้อมกันมา
คุณผู้ชมก็มาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
แต่ว่าไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะดูยาวไปเลยค่ะกับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
จากรายการของเราพี่เอชายามิชัยรออยู่กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ

พบกับนักสู้รุ่นจิ๋ว
แล้วก็นักสู้ชีวิตคนอื่น

ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตวันนี้หมดเวลาแล้วครับ

ผมก็จะซื้อพันธุ์ผักและพันธุ์ไก่ได้แล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แม่จ้าแม่ น้ำนมของแม่

รักแม่มากครับ รักแม่มากนะ ค่ะรักหนูเหมือนกัน

เคยฟังครับแต่ว่าไม่ไม่รู้เนื้อครับ

เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

เขาบอกเขามั่นใจว่าเขาจะต้องได้เขาว่าอย่างนี้.

ร้อง